ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปจิบกาแฟไปกินกาแฟดีกว่า ทำไมจิบกาแฟ
แล้วต้องเสียงแบบเปลี่ยน หนีไปจิบกาแฟดีกว่าจิบแล้วมัน โอ้โหอร่อยดีจัง เลย เออกาแฟ เปลี่ยนเสียงนี่จังหวัดอ่างทอง อ๋อชุ่มคอกาแฟเปลี่ยนเสียงเหรอคะว้าว

ร้านกาแฟสดปลายนา
รีบชวนกันไปครับร้านกาแฟสดปลายนาหุ่นไล่กา
ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ที่ข้างวัดขุนอินทรประมูลอำเภอโพทองจังหวัดอ้างทอง
บรรยากาศนี่เห็นแล้วผ่อนคลายมากเลยเพราะสีเขียวของทุ่งนาแบบนี้มันไกลสุด
ลูกหูลูกตาแล้วเห็นหุ่นไหมหุ่นไหมเห็นหุ่นไหม หุ่นไล่กาตามชื่อของร้านเลยนะครับ หุ่นไล่กา
นี่เป็นบรรยากาศที่ทุ่งนาจริงหนีความเหนื่อยล้าจากเมืองกรุงเข้าสู่เมืองอ่างทอง
แวะจิบกาแฟที่นี่รับรองไม่มีผิดหวังนะครับ
พอคุณได้กาแฟมาปุ๊บคุณอย่านิ่งเฉยอย่าดูดายเดินสิครับ
เดินไปชมหุ่นไล่กาแบบพี่คนนี้ ถือแก้วกาแฟถือแก้วเครื่องดื่ม
ไปเดินถ่ายลงถ่ายรูปตามจุดต่างที่เขาทำเอาไว้นะครับ
เรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่ มันได้ฟิลแบบธรรมชาติอะ
จริงแบบว่าทุ่งข้าวเนอะเคี้ยวชะอุ่มเลยนะ
รื่องดื่มอย่างอื่นไว้บริการอาหารมีด้วยนะ
ครับมีทั้งสเต็กมีทั้งสลัดไปเลือกได้เลยครับว่าอยากจะทานอะไรนะครับ
เหมาะที่จะไปทานช่วงเช้าก็ได้หรือจะเป็นอาหารเที่ยงไหม ได้ครับ ค่ะได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ครับคุณผู้ชมไปกันได้เลยนะครับที่ร้านกาแฟสดปลายนาหุ่นไล่กาอยู่ที่ตำบลอินท
นะนำให้ไปคือคุณไปที่อ่างทองเนี่ย วัดที่นั่นเยอะ คือไปทำบุญไหว้พระเสร็จ
กรุงเทพฟินฝุดเลยในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้
แนะนำกันไปเที่ยวได้นะครับ
รวมไปถึงวันนี้นะบางคนอาจจะไปเที่ยวแถวอ่างทองก็มีเหมือนกัน